ตามเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งไปพี่ฝนธนสุนทรค่ะ
ไปทำบุญที่วัดหลวงพ่อรวยวัด

นี่นะคะปังจริงที่นี่นะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มีร้องเพลงให้ฟังด้วยนะคะไปดูกันเลยค่ะคุณผู้ชม
เจอมาทุกสิ่ง ร้องไห้จริง

ค่ะพี่ฝนก็ได้ ร้อง เพลงถวายเสียง สดๆแบบ นี้เสียงหวาน จริงๆ นางเอก ก็มี น้ำตา ร้อง ไปก็มีน้ำตาไปด้วยเพราะว่าพี่ฝนบอกว่าอินมากกับเพลงนี้นะคะแล้ว เมื่อวานเนี่ยค่ะ ชื่อ เพลงว่านางเอกก็มีน้ำตาค่ะเพลง ใหม่ ร้องครั้ง แรก ค่ะ ค่ะ
พี่ฝนตั้งใจไปร้องถวายเสียงแด่หลวงพ่อรวยแล้วก็หลวงพ่อแก้วเจ้าอาวาสวัดตะโกที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองแล้วก็เอาเลิกเอาใช้ให้เพลงใหม่ของตัวเองเนี่ยดังปังไปด้วยนะคะ
รวมไปถึงร้องเพลงฮิตอย่างเพลงวอนหลวงพ่อรวยด้วยนะคะเมื่อวานนี้ค่ะพี่ฝนกำลังร้องเพลงนางเอกมีน้ำตาใช่ไหมอยู่
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นพี่ฝนร้องไห้ออกมาเฉยเลยเรียกได้ว่าร้องเพลงถวายเสียงทั้งน้ำตากันไปเลยค่ะ
ท่ามกลางเสียงตบมือให้กำลังใจของชาวบ้านที่มาร่วมทำบุญนั่นเองค่ะพี่ฝนบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคุณผู้ชมว่าที่ร้องไห้ออกมาเนี่ยเป็นเพราะว่าเนื้อเพลงของเพลงนี้มันมาจากชีวิตจริงของพี่ฝนเหมือนกันค่ะ
คือหน้าจอนี่นะหลายคนอาจจะเห็นว่าฝนธนสุนทรเป็นคนเฮฮาร่าเริงยิ้มแล้วก็สร้างความสุขเสียงหัวเราะให้แฟนเพลงตลอด
แต่หลังจอใครจะไปรู้คุณผู้ชมชีวิตคนเราเนาะก็มีเรื่องราวทุกข์ใจเหมือนกันแต่ก็ต้องทนยิ้มสู้
ประกอบกับว่ารู้สึกว่าเป็นบุญของตัวเองค่ะที่ได้นำเพลงใหม่มาร้องถวายเสียงให้กับหลวงพ่อรวยและหลวงพ่อแก้วในครั้งนี้นั่นเองนะคะ
พี่ฝนตั้งใจจะนำเพลงใหม่ของตัวเองไปร้องถวายเสียงให้กับหลวงพ่อที่ตัวเองนับถืออีกด้วยทั้งหมดอีกสี่วัดนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังเสียงเพราะของพี่ฝนกันหน่อยค่ะ
ก็จะมีวัดโคสิตารามที่ชัยนาทนะคะวัดหลวงพ่อกวยนะคะแล้วก็วัดจุกเชอหลวงพ่อช้าง
แล้วก็มีวัดกาหลงค่ะของหลวงพ่อสุด
คือเราก็เป็นเหมือนเป็นเด็กวัดน่ะแล้วเราก็เพลงใหม่เราออกมา
เราก็อยากให้เพลงใหม่ของเรา ปังให้คนฟังแล้วให้คนรักให้คนชอบ
วันนี้ก็คือตั้งใจมาชาร์จแบตเลย มาขอบารมีมาขอพลัง
พลังที่จะให้แบบฮึดสู้ที่จะยืนขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วก็ได้กำลังใจไปเต็มเปี่ยมเหมือนกันวันนี้ค่ะ
เป็นความเชื่อค่ะ ถูกต้องค่ะแล้วเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชม
จากที่พี่ฝนจะไปถวายเสียงเพลงเพราะแล้วใช่ไหม
เจ้าตัวก็ได้ทำบุญถวายอาหารพระอีกด้วยค่ะ
หลังจากนั้นพี่ฝนก็แน่นอนไปไหว้ขอพรเลยสบายใจได้ใช่ไหม
ขอพรต่อเลยขอโชคขอลาบจากท่านท้าเวสวรรณภายในวัดตะโกอีกด้วยค่ะ
แล้วพี่ฝนนี้นะคะแหมไม่ทำให้แฟนเราผิดหวังนะฮะ
ล้วงไข่ให้โชคมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยค่ะ
โดยพี่ฝนนะฮะก็ล้วงไข่นำโชคคุณดูดีนะ
มีมาสามเลขนี่ชัดเจนเลยนะ

นอกจากจะจับตัวเลขที่พี่ฝนนำมาฝากแล้วก็
อย่าลืมไปติดตามผลงานเพลงใหม่ของพี่ฝนกันด้วยนะคะ
ติดตามผ่านโซเชียลของพี่ฝนแล้วก็บันเทิงไทยรัฐเรานะคะ
แต่พอเป็นภาพนิ่งแบบนี้เรามองเป็นศูนย์

แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนเนาะ